รวมไปถึงภัยธรรมชาติอื่นๆตามมาเยอะทีเดียว ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างลดลงนะครับ
แต่ก็มาตกหนักในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ขั้นว่าสามารถที่จะสร้างความเสียหายรุนแรงที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ
ทีนี้เรามาดูการคำนวณฝนกันสักหน่อยนะครับพบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
สังเกตว่าฝนนั้นจะเริ่มเคลื่อนที่มาตกบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
จากพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างไปตอนกลางก็ตอนบนแล้วก็ภาคกลางตอนล่างตามลำดับ
ระหว่างเคลื่อนตัวขึ้นนะครับก็จะมีการดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยข้ามมาฝั่งอันดามัน
ดังนั้นกลุ่มฝนจะมีการเคลื่อนที่มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวต่อเนื่องไปจนถึงวันจันทร์อังคารอาจจะมีฝนตกในพื้นที่นะครับ
ในขณะที่บริเวณท้องทะเลฝั่งตะวันออกนะครับพบว่าคลื่นนั้นยังคงแรงอย่างต่อเนื่อง
คลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า สี่ เมตร
ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับรวมถึงใครที่จะทำกิจกรรมตามแนวชายฝั่ง
ต้องระวังคลื่นสูงซัดฝั่ง
หลังจากนี้เป็นต้นไปจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีก็คาดว่า
สถานการณ์ฝนที่จะเทลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะลดลงอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าจากการตรวจสอบจากปัจจัยตัวสำคัญก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
ตอนนี้มีการเคลื่อนตัวเบี่ยงไปทางทิศตะวันตก
ก่อนที่จะมีการพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง

จะเข้าย่างกุ้งในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับ

แต่ก็สามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกได้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือต้องระวังต่อไป
ที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ